คุณผู้ชมค่ะขอเพลงนี้ก็แล้วกันไม่ได้ร้องเพลงนานแล้ว
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอ
สาวโนบลาสาวโนราเลยง้อย
แจ๊กกะลีนลีลาเธอขึ้นแบบว่าเกินเพื่อนมากเลยนะ

ใช่คุณผู้ชมค่ะเพลงนี้ค่ะเจ้าของเพลงฮิตเพลงนี้นะคะ
พี่บิวกัลยานีคุณผู้ชมค่ะไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหน

แล่นอยู่ในวงการเพลงมานานกว่า สิบแปด ปีสำหรับบิวกัลยาณี
มีเพลงฮิตติดหูเยอะแยะมากมายเลย
เมื่อกี้ที่ร้องคือเพลงโนบราโนรา

ไม่ว่าจะเป็นเพลงอิจฉาสาวรามยามเย็น
ฉันเนี่ยเพิ่งรู้ว่าตลอด สิบแปด ปีที่พี่บิวกรยานี
แกไม่เคยเนี่ยรับเล่นละครภาพยนตร์เลยนะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตบปากรับคำเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกในรอบสิบแปดปี

เรื่องราวนี้ค่ะจะนำเสนอวัฒนธรรม ของ ทางภาคใต้ ได้แรง อก

ปปักหลักถ่ายทำที่ภาคใต้ตลอดทั้งเดือนเลย

เปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะว่า

เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ท้าทายค่ะ

แต่บอกเลยว่าโอ้โหเด็ดดวงแน่นอน
ติดตามกันค่ะไปฟังเสียงค่ะ

เพราะว่าคือเราคิดว่าตัวเองเนี่ย

เพราะว่าคิวคอนเสิร์ตก็เริ่มห่าง

ก็มาเป็นรับเชิญก่อนแหละเนาะ

เพราะว่าได้รับบทที่แบบเล่นเป็นตัวเราเองด้วยอะไร

แล้วยิ่งคู่กับพี่บาวีก็คือ

คนมันคลิกกันอยู่แล้ว เพราะว่าเราไปงานคู่อะไรกันอยู่แล้ว รักได้รักได้แรงอกได้ไหม รักได้แรงอก เออ เออติดตามกันด้วยนะคะกับภาพยนตร์ของพี่บิวกัลยาณีคุณผู้ชมค่ะ มาไม่มามาไม่กี่ฉากหรอก แต่มาเพื่อฆ่านางเอกกับพระเอก โอ้ รอดูเลย